มาดูเรื่องของต้นตะเคียนนะฮะที่ชาวบ้านก็จะ
เคารพนับถือบูชาในความศักดิ์สิทธิ์ของนางตะเคียนที่จะอยู่กับต้นตะเคียน
โดยเฉพาะต้นตะเคียนที่อายุแบบโอ้โหหลายร้อยปี
บางทีก็ไปเจออยู่ใต้น้ำก็ต้องไปเชิญกันขึ้นมาไปไว้ที่วัดนะครับ
ทีนี้ที่พื้นที่แถวแถวบ้านขาครีมตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูง
จังหวัดนครรัชศรีมานะครับท่านผู้ชมครับตรงเนี้ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย
เขาเรียกว่าคลองสาธารณะบ้านขาครีมนะ
ชาวบ้านบอกว่า ตรงพื้นที่ตรงนี้เคยขุดพบต้นตะเคียนขนาดใหญ่
ขึ้นมาแล้วนะห้าต้น มีทั้งหมดเนี่ยเก้าต้นเหลืออีกสี่ต้น
เดี๋ยวต้องเอาขึ้นมาให้หมดเชิญขึ้นมาให้หมดนะครับ
วันนี้ก็มาจุดทูบจุดเทียนกราบไหว้ขอเข้ามาเทวดาฟ้าดิน
ให้เปิดทางกันเอารถแบ็คโฮมานะจะเอาขึ้นมาให้ครบเก้าต้น
ได้ขึ้นมาแล้วห้าต้นตะเคียนที่อยู่ใต้น้ำ เห็นไหมฮะแบ็คโฮมาเนี่ย
ขุดกันใหญ่เลยเชิญร่างทรงมาประกอบพิธีด้วยร่างทรงบอกว่ามีดวงวิญญา
ของ ชายชาติทหารในอดีตที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนที่จมอยู่ในคลองนะ ลึกลงไปสักสองเมตรกว่า ก็ใช้รถแบ็คโฮขุดเปิดทางดินลงไปนะฮะ
แล้วก็ให้ชาวบ้านดำน้ำลงไปดู ตอนที่ชาวบ้านดำน้ำลงไปดูนะ
ตามที่รถแบ็คโฮลขุดทางดินเอาไว้เนี่ยที่คิดว่าอยู่ตรงจุดเนี้ย
เจอต้นตะเคียนขนาดใหญ่นะก็ใช้แบ็คโฮลขุดลงไปอีก
เพื่อจะได้ตักต้นตะเคียนขึ้นมา ปรากฏว่า ไม่สามารถเอาขึ้นมาได้นะฮะ
ยังไงก็ไม่เจอยังไงก็ไม่ถึงชาวบ้านเชื่อว่า
เป็นเพราะต้นตะเคียนดำน้ำดำดินหนีลงไปเรื่อย
เวลาเจอก็เจอแค่เปลือกของต้นตะเคียนติดขึ้นมานิดหน่อยเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
เนี่ยได้แค่เนี้ย ชาวบ้านที่ดำน้ำลงไปค้นหาต้นตะเคียนนะบอกว่า
สาเหตุที่ต้นตะเคียนดำน้ำดำดินหนีเนี่ยเชื่อว่าเป็นเพราะมีร่างทรงบางคนมาแกล้ง
ไม่ยอมให้ต้นตะเคียนโผล่ขึ้นมา ร่างทรงคนนั้นมายืนอยู่ที่ริมคลองแล้วก็สวดมนต์สะกดวิญญาณของต้นตะเคียน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบนี้ไปทำไม
แล้วก็เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะนายบุญชูสันกลางอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่
เขาเล่าให้ฟังว่าเจ้าอาวาสวัดบ้านขาครีมได้ฝันเห็นต้นตะเคียนยักษ์จมอยู่ใต้น้ำอยู่ในคลองหลังวัด
แล้วก็มีผู้หญิงแต่งตัวสวยเลยค่ะมาบอกว่าช่วยพาขึ้นมาจากน้ำหน่อย
พระท่านก็เลยบอกชาวบ้านให้ช่วยค้นหาก็เอาแบ็คโฮมาสองคัน ใช้โซ่ดึงต้นตะเคียนขึ้นมาจากน้ำ
แต่ปรากฏว่าระบบไฮโดรลิกเสียนี่ครับวันถัดมาชาวบ้านก็เลยประกอบพิธีอันเชิญ
ก็เลยสามารถนำขึ้นมาได้สี่ต้นนะคะคือตอนยังไม่ทำพิธีเนี่ยเอาขึ้นมาไม่ได้
ทำพิธีนำขึ้นมาได้สี่แล้วก็นำไปที่วัดอุดมธัญวาสนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าต้นตะเคียนที่พบเป็นลูกหลานของเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก
และเจ้าแม่สร้อยดอกปีบชื่อเจ้าแม่ศรีไพรเป็นญาติกัน
ชาวบ้านก็เลยมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
เคยมีคนถูกหวยถูกลอตเตอรี่อะค่ะ สามงวดซ้อนเลยนะคะ
นี่เป็นช่วงที่ขุดขึ้นมาตอนนั้นนะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ขุดพบอีกหนึ่งต้น
รวมแล้วเป็นห้าต้นแต่คาดว่ายังมีต้นตะเคียนอยู่อีกตั้งสี่ต้นนะคะ
แต่สี่ต้นที่เหลือ นำขึ้นมาไม่ได้สักทีชาวบ้านบอกไม่ท้อ
ก็ใช้รถแบ็คโฮลขุดต่อเนื่องเลยนะคะก็หวังว่าจะเจอแล้วก็นำขึ้นมาได้เพิ่มเติมค่ะ
ขุดไปดำไปเห็นแต่ยังไงก็ไม่ถึง ประหลาดไหมล่ะ
เหมือนกับดำดินดำน้ำหนีเรื่อยชาวบ้านบอกค่ะครับ